ไม่อยากเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว
ที่ไปรักใครง่ายได้เหลือเกิน
ที่ไปรักเธอไม่ทันจะรู้ตัว
ส่วนหนึ่งในใจของฉันก็กลัว
บอกกับหัวใจตัวเองทุกที
บอกมันทุกวันให้มันหยุดรักเธอ
รักแล้วก็ช้ำเปล่าๆ
ฉันรู้และพอเข้าใจ
เตือนตัวเองเอาไว้ห้ามตัวเองเอาไว้
ไม่ให้แสดงออกมา
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหว
ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย
สั่งหัวใจให้เมินเฉย
ไม่รู้ต้องทำยังไง

ทุกครั้งใจมันสั่น
จิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย
ตัวของฉันควบคุมไม่ได้
เมื่อสุดท้าย
หัวใจมันรักเธอ
ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน
แต่ก็ไม่ลืมเธอไปสักที
ราบใดที่ฉันยังคงต้องหายใจ
จะหลอกตัวเองได้นานแค่ไหน
ว่าตัวฉันไม่มีใจให้เธอ
ว่าตัวฉันไม่เป็นไรไม่เสียใจ
รักแล้วก็ช้ำเปล่า
ฉันรู้และพอเข้าใจ

ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้แสดงออกมา
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหว
ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย
สั่งหัวใจให้มันใจ
ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไม
ทุกครั้งใจมันสั่นๆ
จิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย
ตัวของฉันควบคุมไม่ได้
เมื่อสุดท้ายหัวใจมันรักเธอ
อยู่ใกล้กันยังหวั่นไหว
ห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย
สั่งหัวใจให้มันเฉย
ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไม
ทุกครั้งใจมันสั่นๆ
จิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย
ตัวของฉันควบคุมไม่ได้
เมื่อสุดท้ายหัวใจมันรักเธอ ขึ้นจมูกเยอะตอนฝึกซ้อมเนี่ย บีบจมูกแล้วก็
ลาพูดเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่พูดแล้วขึ้นจมูกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือ
จมูก แต่ว่าวิธีที่เราฝึกคือปิดจมูกไปแล้ว

กัน น้องแนนจะร้องเพลงเพราะเพราะเพราะเพราะเพราะเพราะยิ่งขึ้นกว่านี้ไปอีกเยอะเลยนะครับ คือมันถูกไป
มันจำไม่ได้อะว่าว่าว่าแนนต่างจากเสียงคนอื่นอย่างไร

เมื่อสุดท้าย
คือ เอาไมค์มาอยู่ด้านขวาแล้วมันขัดใจมาก
เพราะว่าอยากได้ยินคือเสียงเพราะอยู่แล้วอะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเทคนิคมันเยอะเกินหรืออะไร
คือสมมติถ้าไม่มีไมค์โยนไมค์ทิ้งไปเลยยังไงก็เพราะ
นักร้องเป็นหลายคนค่ะซันนี่เคยเป็นมาก่อนเหมือนกัน คุณแนนจะคว้าคะแนนรวมไปได้เท่าไหร่ไปลุ้นกัน และคะแนนที่คุณแนนทำได้คือ
คุณต้องการมากกว่า สองร้อยหกสิบห้า คะแนน

เจ็ดคะแนน
ว้าว สูสีจริงครับ
ทำให้พี่โชคของเราต้องตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับ ครับผม
ร้องข้ามรุ่น
มค